คุณผู้ชมไปดูเรื่องที่ตอนนี้คนแห่แชร์กันเยอะมากในโลกโซเชียลนะคะ
ออกมาร้องเรียนถึงการกระทำของโรงพยาบาลที่ทำกับศพพ่อของเขา
เขาบอกว่าการไปรับศพหลังหกโมงเย็นเป็นระเบียบห้ามของโรงพยาบาล

แต่การที่ทิ้งศพพ่อเขาไว้นอกห้องไม่มีโรงเย็นไม่ฉีดฟอร์มาลีน
เช้าวันรุ่งขึ้นศพพ่อเขาขึ้นอืดแล้วแมลงวันตอมทั้งตัว

เรื่องราวนี้ค่ะมีผู้ชายโพสต์เฟซบุ๊กภาพและข้อความเขียนบอกว่า
โรงพยาบาลมากพูดเลยห้ามเอาศพพ่อออกหลังหกโมงเย็นพอเข้าใจ
แต่ทุกสิ่งทุกอย่างการตัดสินใจส่วนตัวของผู้บริหารองค์กรควรจะมี
ให้มารับศพตอนเช้าฟอร์มาลีนก็ไม่ฉีดให้
แต่พักศพพ่อเราไว้ช่วยแบบนี้ไม่มีห้องเย็น
ไม่มีอะไรถนอมศพพ่อเราเลย
จนศพพ่อเราอืดเน่าแมลงวันตอมกลิ่นเหม็นจนเราเข้าไปใกล้ไม่ได้
จะเอาพ่อเรามาทรมานทำไมปล่อยให้เราเอากลับตั้งแต่เมื่อคืน
พ่อเราก็คงไม่เป็นแบบนี้แทนที่จะปล่อยให้เอาไปทำพิธีตามศาสนาให้จบ
โอ้โหเรื่องใหญ่นะคุณมันเป็นการดูแลของโรงพยาบาลแล้วทิ้งไว้นอกห้องแบบนี้ค่ะ
คือลูกเขาเข้าใกล้ไม่ได้เพราะกลิ่นแรงก็เลยถ่ายได้แต่ไกลแบบนี้
ประเด็นคือขนาดเซ็นเซอร์คุณผู้ชมคือแมลงวันตอมทั้งร่างจริง

ทีมข่าวก็เลยติดต่อไปยังผู้โพสต์นะคะชื่อว่านายจิรวัตรด้วงมะดัน
เขาบอกว่าพ่อเขาเนี่ยล้มแล้วก็เสียชีวิตในที่บ้านในช่วงบ่ายวันก่อน
ซึ่งที่บ้านก็ไม่ได้มีใครติดใจการเสียชีวิตล่ะค่ะ
ก็แจ้งลงบันทึกประจำวันที่สพคอนบุรีเอาไว้
ตำรวจรับเรื่องแล้วก็แจ้งว่าให้นำศพส่งไปชนะสูตรที่โรงพยาบาล
ทีนี้ตัวเขาเองอยู่ต่างอำเภอ
กว่าจะเดินทางมาถึงก็เกือบหกโมงเย็นแล้ว
แล้วก็ไม่ได้มีใครบอกเขาก่อนด้วยว่าห้ามรับศพหลังหกโมงเย็น
แถมเขายังต้องย้อนกลับไปที่โรงพัก
เอาเอกสารมายืนยันอีกว่าไม่ติดใจการเสียชีวิต

แล้วโรงพยาบาลก็เลยบอกว่าต้องมารับศพตอนเช้าแทน
แล้วก็เก็บร่างไว้ในห้องเก็บศพธรรมดา
ไม่มีโรงเย็นไม่ฉีดฟอร์มาลีนไม่ทำอะไรสักอย่าง
จนร่างพ่อเขาเนี่ยขึ้นอืดแล้วก็เน่าค่ะ
เรื่องนี้ทางโรงพยาบาลไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะ
ผู้อำนวยการโรงพยาบาลคอนบุรีนายแพทย์พัฒนาเบ้าสาธรณ์
ผู้อำนวยการออกมาชี้แจงเองเลยค่ะว่า
จริงแล้วข้อแรกก่อนขอบอกเลย
โรงพยาบาลไม่ได้มีกำหนดห้ามให้ญาตินำศพออกจากโรงพยาบาลหลังหกโมงเย็น
อ้าวแปลว่ากี่โมงก็ไปได้
พอบอกว่าก็ถ้าญาติเอาหลักฐานต่างมาแสดงกับเจ้าหน้าที่อย่างถูกต้องครบถ้วน

อันนี้ไม่ตรงกัน ว่าทำไมไม่ตรงกัน

ที่ให้รับกี่โมงก็ได้เพราะว่ารู้ดีว่าที่โรงพยาบาลไม่มีห้องเย็นเก็บศพ
ถ้าจำเป็นก็จะต้องส่งศพไปที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมา
เรื่องที่เกิดขึ้นคิดว่าคงเป็นเวลานอกราชการและเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่
คงไม่ชัดเจนในระเบียบปฏิบัติหรือแนวทาง
เอาง่ายเป็นความผิดพลาดของทางโรงพยาบาลเอง
เป็นความผิดพลาดของการสื่อสารระหว่างโรงพยาบาลกับเจ้าหน้าที่แล้วก็คนไข้เอง
ก็น้อมรับความผิดพลาดที่เกิดขึ้นและจะวางแนวทางการปฏิบัติแก้ไขไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีก
ถึงแม้จะออกมายอมรับแล้วก็ขอโทษแล้วแต่สาธารณสุขก็ไม่ได้คิดแบบนั้นนะคะ
นายแพทย์นรินทร์รัตน์พิชยคามินนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนครราชสีมา ตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงเรื่องนี้แล้วนะคะ
แล้วก็ให้โรงพยาบาลเจ้าของพื้นที่เกิดเหตุ รายงานผลตรวจสอบให้ทราบโดยเร็วด้วย
ล่าสุดค่ะนายจิรวัตรก็โพสต์ข้อความลง เฟซบุ๊ก เพิ่มเติมเนี่ยค่ะบอกว่าที่โพสต์เนี่ยไม่ได้อยากเรียกร้องอะไรจากทางโรงพยาบาลเลยนะ
ชดเชยก็ไม่ได้อยากได้อยากได้เพียงแค่คำตอบว่า
ทำไมถึงปล่อยให้พ่อของเขาอยู่ในสภาพแวดล้อมแบบนั้น
เขาเคารพกฎของโรงพยาบาลแต่โรงพยาบาลไม่ได้ดูแลศพพ่อเขาเลย
หัวอกคนเป็นลูกเจอพ่อสภาพแบบนั้นมันไม่มีใครรับได้
อย่างที่บอกเสียพ่อไปกระทันหันเพราะพ่อล้มใช่ไหมเสียพ่อไปกระทันหันมันก็เจ็บปวดหัวใจจะแย่อยู่แล้ว
แล้วต้องมาเจอการกระทำแบบนี้แล้วเจอพ่อเป็นแบบนั้นเขาบอกเขารับไม่ไหว
ก็เลยบอกว่าถ้าเรื่องนี้เนี่ยถ้าจะให้ดีขอให้เป็นกรณีศึกษา
ให้องค์กรทุกองค์กรตระหนักถึงชีวิตคนทุกฐานะและสังคมให้เท่าเทียม
ถ้าอยากจะชดใช้ให้เขาทำห้องเย็นให้โรงพยาบาลดีกว่า
ถูกต้องนะครับเพราะว่าก็คงจะไม่ใช่ศพแรกที่ถูกปล่อยทิ้งเอาไว้แบบนี้
แล้วก็ปล่อยให้เน่าแมลงวันตอมแบบนี้นะครับ